ที่จังหวัดขอนแก่นที่อำเภอน้ำพองเนี่ยนะคะมีเหตุการณ์ค่ะ
ลุงอายุห้าสิบเอ็ดปีข่มขืนหลานสาวของตัวเองนะคะ
อายุสิบสามปีหลานเนี่ยให้การกับตำรวจบอกว่าช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายนจนถึง เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ลุงคนนี้ข่มขืนไปแล้วสี่ถึงห้าครั้ง แต่ลุงคนนี้ให้การกับตำรวจบอกว่าอะรับสารภาพข่มขืนจริง
แต่ทำไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองข้อมูลมันยังไม่ตรงกันอยู่นะคะ
ตอนนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะคะ
ไปที่บ้านของน้องผู้เสียหายเลยอยู่ในอำเภอน้องพองจังหวัดขอนแก่น
น้องเนี่ยพาไปชี้จุดที่นายอันซึ่งเป็นลุงเนี่ยได้เรียกเธอไปข่มขืน
หลอกด้วยการกวักมือเรียกบอกว่ามาเอายาคุม
ด้วยความไร้เดียงสาก็หลงเชื่อนะเดินตามไปเข้าไปในป่า
หลังจากนั้นลุงบังคับให้เธอถอดเสื้อผ้าและบอกให้เธอเงียบไว้อย่าร้องนะคะ
จากนั้นลงมือข่มขืนหลังจากข่มขืนเสร็จบอกด้วยว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
แล้วก็พากลับมาส่งที่บ้านค่ะยายของเด็กเนี่ยบอกว่า
หลานเล่าให้ฟังว่าในอันรับไปจุดที่เป็นบริเวณป่าข้างทาง
ก่อนที่จะให้หลบซ่อนยายไม่ให้ส่งเสียงดัง
แล้วก็ลงมือข่มขืนกระทำชำราวแล้วก็พามาส่งที่บ้านเนี่ย
ยายบอกว่าหลานบอกว่าคือมารับแล้วก็ไปทำแบบนี้ สี่ถึงห้า ครั้งแล้ว
มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมก็ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์กว่าๆเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นยายก็จับได้พาไปแจ้งความดำเนินคดี
โดยตำรวจเข้าควบคุมตัวคนร้ายได้แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ

พันตำรวจโทอภินันท์รักศิลป์รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรน้ำพอง
เปิดเผยข้อมูลบอกว่าล่าสุดนำตัวผู้ก่อเหตุคุมขังไว้ก่อนนะคะ
ที่สถานีตำรวจน้ำพอง ซึ่งผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษ
ยอมรับในส่วนที่พาเด็กสาวไปสี่ครั้งแต่ลงมือข่มขืนครั้งเดียว
ส่วนที่เหลือพาไปเที่ยวแล้วก็พาไปเอาของเฉย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาในอันอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะสองข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกเสพยาบ้าสองข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยจะสอบปากคำผู้ก่อเหตุอีกครั้งก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ